สำหรับข่าววิวาสำหรับคุณบิ๊กสรุธนะคะ
แต่งแล้วแต่ว่าสาวโอ้ใจสลายเหลือเกินนะคะ

เพราะว่าเขาเนี่ยแต่งงานนะคะจูงมือคุณอุ้มชะนันพัฒน์ค่ะ
วิวาพาสุกนะหลังจากคบหาดูใจกันมาถึงเจ็ดปี

ซึ่งมีอตูนพลนะคะซ้อนุษปียนุษย์ค่ะ

พิธีมงคลค่ะจัดขึ้นที่บ้านเจ้าสาวนะ

โอ้โหเลขเก้าเลยนะเลขเก้านำหน้าเลยนะคะ
ทั้งคู่ค่ะได้จดทะเบียนสมรสเรียบร้อยนะคะ
และฝ่ายเจ้าบ่าวค่ะได้เปลยกับคุณแม่ของเจ้าสาวว่า
จะพยายามตั้งใจปั้นหลานให้แม่เลี้ยงนะครับ
แหมเข้าทางแม่เนาะนะคะ
ขุนนี่ช่างอารมณ์ดีติดถลกตลอด
บันเทิงไทยรัฐต้องขอแสดงความยินดีด้วยจริง ๆ นะคะ

แฟนของพี่บิ๊กคุณอุ้มก็ตามไปไปให้กำลังใจกันตลอดเลย
ใช่ เกาะขอบเวทีตลอด นะคะ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่เป็นสามีมโนแห่งชาติเหมือนกันนะคะ

ถือว่าพี่บิ๊กเนี่ยมีคนดูแลหัวใจเอาไว้แบบให้ดีที่สุดแล้ว

ยอมยอมคุณอุ้มคนหนึ่งนะคะ